แล้วผมจะทำยังไงถ้าผมได้งานประมูลงานได้แล้ว

โอ้โหตำรวจจับเหลือเกินเจ้าหน้าที่จับเหลือเกิน
มันไม่มีจริงๆแล้วมันไม่มีปัญหาหรอก
เท่าที่ผมฟังลูกน้องมา
เพราะก่อนที่คุณภาคภูมิจะมา
จะไปทำไปไปประมูลเนี่ย
ครับ คุณภาคภูมิก็ต้องมาหาวิสุทธิ์ก่อนดิ

เฮ้ยผมแย่แล้วว่ะตอนนี้ผมแย่แล้วว่ะ มา วิ่งไม่ได้

มันมีงานอยู่ผมขอได้ไหม

พี่ก็รับมาเยอะแล้วเท่าไหร่วะ

เออเอาไปเดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ช่วย

แล้วก็งานสามล้านนะ

แต่พองานเสร็จแล้วก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ

ไม่ใช่ไหม ก่อนก่อนเสนอราคา ก็ใช่
ก่อนที่จะไปประมูลหมายความว่ามาคุยก่อน

แล้วผมวิ่งไม่ได้ รถบรรทุก ถูกจับได้มายังไง ไม่ใช่
คุณได้มาผมยอมให้คุณได้นะ

แต่ถ้าผมได้มาเองเลย ถ้าได้มาเอง

รถเข้าไม่ได้วิ่งไม่ได้เดี๋ยวจับเดี๋ยวตรวจเดี๋ยวนู่นนี่

คุณไปคุณต้องไปหาเขาก่อน

ไปทับตีนปลาของของของของกำนันวิสุทธิ์เขา

เป็นไงโอเคให้งานนี้ได้เท่าไหร่สมมุตินะพี่ขอสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ

รถผมรถรถของภาคภูวิ่ง

แต่ถ้ารถของกำนันวิสุทธิ์
แล้วเนี่ยนะลื่นนะมึงจะเอาไงอะ

ทางโปร่งโล่งสบาย ถูกต้อง

ต่อให้ประมูลงานไม่ได้
คนอื่นได้ไปก็ต้องมาหาเขา ใช่

น้ำร้อนน้ำชาให้เขามาใช้รถบรรทุกของเขา

เอานะ และเดี๋ยวจะสบายไปตลอด

เดี๋ยวกำนันจะโทรไปบอก
คณะกรรมการตรวจรับการจ้าง

ก่อนจะเบิกเงินก็ต้องมีการตรวจรับการจ้าง อ่า

สองขุนเสร็จแล้วมันไปโผล่
ไม่ไปโผล่ปลายข้างในสองหุ่นข้างนอกสามหุ่นถ่ายรูปหน่อย
ไม่เป็นไรให้มึงไม่ต้องถ่ายเดี๋ยวให้ลูกน้องไปถ่าย
แล้วก็เดี๋ยวก็ส่งไปให้คณะกรรมการตรวจรับ
มันเด็กกำนันทั้งนั้นเด็กกำนันวิสุทธ์ทั้งนั้น
คณะกรรมการตรวจรับก็ ส่งหลักฐานไปก็เบิกเงินได้แล้ว
คือถ้าผมไม่พึ่งบารมีผมก็ตรวจงานไม่ผ่านอีก
ใช่ถึงขนาดนั้น ไม่ใช่ถึงตรวจงานผ่านแล้วนะก็ยังเบิกเงินยากอีก
ก็จะส่งไปกรมบัญชี กลางก็ จะส่งงบเงิบไม่ได้ โอ้ โห
กำนันกิ้งดีถ้าเกิดภาคภูมิเบิกเงินก็อาจจะประมาณเดือนหนึ่งเดือนครึ่ง
ถ้าผ่านกำนันวิสุทธ์แล้วก็สิบห้าวันหรือไม่อย่างนั้นก็ภาคภูมิ
เดี๋ยวจะเอาอีกเส้นหนึ่งใช่ไหมตอนนี้หักเหิกแล้วนะจากสามล้านหักไปหกเปอร์เซ็นต์
หักทุกอย่างค่าเช่าเช่ารถแล้วเหลือสองล้านเอากำนันให้ก่อน
กำนันพิสุทธิ์เอาไปก่อนสองล้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอได้เงินมาแล้วนะเอามาให้ด้วยนะ
ดอกห้าเปอร์เซ็นต์นะ โดนดอกอีก

นี่มันกินได้กินทั้งระบบกินรอบวงเลยเหรอ
อ้าวก็คุณจะไปทำอีกสายหนึ่งคุณไม่มีทุนอะ
แต่พอเอาเงินไปก่อนอะเดือนนึงอะพอเอาห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ สองล้านกว่าเท่าไงอะ
โมเดลแบบนี้เราเรามีเรามีแค่ที่นครปฐมคนเดียวหรือเรามีทุกที่

คุณพระครูข้อนี้ไม่น่าไม่น่าแกล้งถามผมเลย
แม่งมีทุกประเทศทั้งประเทศ
มีทั้งประเทศจะมากจะน้อย จะหนักไม่หนักเท่านั้น อืม
ผมถามจริงๆ ครับ

ที่มีอำนาจสืบสวนจับกุมให้คุณให้โทษคืออะไรเนี่ย

คือที่มีอำนาจสืบสวนจับกุมได้อะไรสามารถ

ไม่มี ไม่มี

คือบางคนเอาแบบคุณธรรมบางคนไม่เอาแบบคุณธรรม

ถ้าไม่ส่งก็มาไม่ได้ที่ดี

เอาไปเป็นผู้กำกับสนพญาไท
เอาไปเป็นผู้กับบางรักมีฝันนะครับ

มันจึงต้องทำงาน

ไม่ว่าจะหัวเฮอโกงเกิงทุกอย่าง

ก็เอาเงินซื้อข้าราชการทั้งหมด
ซื้อเพื่อเป็นไม้ค้ำยันมัน

โครงการมันจะทำภาคเจ็ดทั้งหมด

แล้วไอ้เงินไอ้เงินที่เขาเอาไปซื้อข้าราชการทั้งหมดเขา

เพราะเป็นเงินที่ประมูลงานได้จากภาครัฐ
แล้วโครงการภาครัฐก็จ่ายเงินให้ไปทำงาน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทย ใช่